คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักช่วงตีสี่กว่าเนี่ยนะคะแล้วมันเป็นข่าวดังเพราะอะไร
เพราะคนที่ขับรถเนี่ยเขาเมาแล้วเขาเป็นถึงนักเตะสโมสรดังดีกรีทีมชาติด้วย
ปรากฏขับรถเมาแล้วไปพุ่งชนคนที่กำลังออกกำลังกายที่จังหวัดชลบุรีจนเสียชีวิตเลยนะ ใช่
แล้วเหตุการณ์นี้ที่มันมีต่อเนื่องเพราะอะไรเพื่อนนักบอลด้วยกันมาถึงก็กลาง
กลางว่าทั้งนักข่าวว่าทั้งกู้ภัย แล้วจะต่อยตำรวจด้วยค่ะครับ
ชกตำรวจด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ มึงก็หยุดไม่ได้กูเมื่อกี้มึงพูดอยู่เลยเป็นไรมึงด่าผมทำไม มึงด่าให้ดูเลย มีอะไรมีอะไรมีอะไร
ที่นี่ใจเย็นไม่มีอะไร น้องน้อง ไม่ใช่พี่ อย่างน้อยพี่คนมีตังค์พี่ไม่ต้องทำอย่างนี้พี่คนรวยผมรู้ จะพาน้องมาอย่างเงี้ย พี่ด่าผมทำไมเมื่อกี้ เอานั่งลงมาดิ
โอ้โหคุณผู้ชมชุนละมุนสิคะ
เนี่ยตรงนี้เลยคุณผู้ชมตีสี่กว่าน่ะ
ครับคือเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามาควบคุมตัวทั้งคนขับรถนะ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ชนจนมีผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะฮะ

แล้วก็มีเพื่อนนักฟุตบอลผู้ชายตัวใหญ่ใหญ่อีกคนนึงเนี่ย

เป็นนักฟุตบอลกองหลังของทีมฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี ค่ะ

เขาพยายามจะพาตัวเพื่อนของเขาแบงค์วรวุฒิสุขุนาเนี่ย
เป็นโกของทีมชนบุรีเอฟซี
ซึ่งเป็นคนขับรถ ทีมฟุตบอลดังนะฮะ
ใช่ค่ะก็พยายามเอาตัวออกจากจุดที่เกิดเหตุ
บนสะพานใหม่ตอนสองถนนเลียบชายทะเล
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเพราะอะไร
เพราะว่าแบงค์วรวุฒิเนี่ยเมา
แล้วขับรถหลุดโค้งชนคนที่ทำให้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคน
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายด้วยนะคะ
นะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายตรงนี้แหละฮะ
เพราะว่ากลุ่มเพื่อนนักฟุตบอลพูดจาโวยวายหาเรื่องนักข่าว
ด่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรม
แล้วก็อีกประโยคนึงที่เหมือนจะแบบโอ้โหชกเลยชกเลยเนี่ย

ต่อยตำรวจสายตรวจที่มาคอยควบคุมสถานการณ์นะครับ
โชคดีนะคือทางนู้นเขาออกหมัดแล้วนะ
ตำรวจหลบหมัดได้ทันฮะ
ท้ายที่สุดโอ้โหกู้ภัยก็ขึ้นเหมือนกัน
กู้ภัยบอกเฮ้ยตำรวจเขาคุยด้วยดี
ทำไมต้องกลางแบบนี้จะชกตำรวจทำไม
และอีกอย่างเนี่ยพวกคุณเป็นคนขับรถชนจนมีคนตายเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ทั้งกู้ภัยและชาวบ้านก็ต้องเข้าล็อกตัว
กลุ่มเพื่อนนักฟุตบอลให้สงบสติอารมณ์นะฮะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครแจ้งความเอาผิด
เกี่ยวกับเรื่องของการโวยวายนะ
แต่ถ้าเอาผิดเรื่องของอุบัติเหตุต้องเอาผิดแน่ครับ
ใช่ค่ะก็ตำรวจสพเมืองชนบุรี

พอได้รับแจ้งปั๊บตีสี่ครึ่งก็ลงพื้นที่ไปดูเลยค่ะ

ก็คือนางสาวกัญญาพงหัสบันอายุหกสิบสองปีนะ
คือคุณป้าใส่ชุดออกกำลังกาย
สภาพศพคือขาขวาหักหัวแตก
คุณผู้ชมขออภัยมันสมองกระจายเลยนะคะ
แล้วคนเจ็บอีกหนึ่งคนคือในพงศ์ขาขวาหัก
กู้ภัยก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีค่ะ
ทีนี้รถคันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นรถวีออสสีดำ
ด้านหน้ารถดูสิคะมีรอยชน
ท้ายรถก็พังยับเหมือนกันครับ
คนขับอย่างที่บอกค่ะแบงค์วรวุฒินักฟุตบอล
นักฟุตบอลทีมชนบุรีเอฟซีเนี่ยเขาอยู่ในอาการเมา
คนนี้นี่เป็นดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยด้วยนะคุณนะ
ใช่ค่ะแล้วที่บอกว่าเมาเนี่ยตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อยซิ
เท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
มันเกินจากที่กฎหมายกำหนดว่าต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
แต่ทีนี้เจ้าตัวเนี่ยแบงค์เนี่ยไม่ยอมเซ็นรับทราบ
เรื่องนี้ค่ะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะ

แล้วรถคันนี้ค่ะวีออสสีดำคันนี้ขับมาเร็วมาก
ได้ยินเสียงชนดังสนั่นเลย
หันไปอีกทีนะเห็นรถหมุนเฉียวไปชนฟุตปาด
ไฟแตกกระจายเลยตัวผมเองเนี่ยเอียงตัวหลบข้างสะพานเลย
ส่วนคุณป้าแล้วก็คนเจ็บอีกคนนึงเขาเดินอยู่บนถนน
แล้วจุดตรงนั้นเขาตีเส้นเหมือนกับให้เป็นทางจักรยานให้เป็นทางจักรยานนะคะ
ป้ากับผู้ชายอีกคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บเขาหลบไม่ทัน
ก็เลยโดนชนไปเต็มเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะคะ

เออเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ อืม
ไงแล้วขี่แล้วผมก็ชุ่งชนเลยเหรอ?
คนนั้นผมไม่เห็นเพราะผมเดินมาทีหลัง
แต่รู้ว่ามันรถมันไล่ตูด
อืม โอ้ ไฟแลบมาแล้ว

แล้วก็มีน้าอีกคนน้าเขาเดินเขาเดิน
บนแล้วเรื่องข้างล่างไปหมด
โอ้โหเนี่ยคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
อธิบายให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงยังไง
ทีนี้ตำรวจก็ตั้งข้อหาแบงค์วรวุฒินะคะ
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
อีกอันหนึ่งที่ต้องโดนเนี่ยคือเรื่องของเมาค่ะ
เพราะว่าวัดได้๑๘๔มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ต้องดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเมื่อตอนเช้ามืดเนี่ย
เราก็ต้องรอการฟังข้อเท็จจริงจากทางฝั่งผู้จัดการทีม

แต่ตอนนี้คุณผู้ชมทางต้นสังกัดเขายังไม่ได้ออกมาแถลงอะไรนะ
แต่จะให้ดูเฟซบุ๊คของชนบุรีฟุตบอลคลับค่ะ
โอ้โหทัวร์ไปลงเพียบเลย

ว่าอุ้ยกินเหล้าเกือบเช้าแล้วก็ไปชนคนตายเนี่ยเหรอ

นี่เหรอคนที่เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชน
คือเขาบอกเป็นนักกีฬาต้องมีระเบียบวินัยนะฮะ
แต่นี่เรื่องของกินเหล้าขับรถชนคนตายแล้วนะ

ส่วนเรื่องของเพื่อนในทีมเดียวกันเนี่ย
ที่มาช่วยมากร่างจะพาตัวแบงค์ไปเนี่ย

ทำไมเป็นนักฟุตบอลและกลางขนาดนี้เลยเหรอ

กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอติดตามนะ

รวมถึงรายละเอียดต่างเพิ่มเติม

อยากให้คุณผู้ชมดูข่าวเที่ยงไทยรัฐ

จะเจาะรายละเอียดเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ
เขาบอกว่าทีมกำลังมาทีมกำลังดังเลยนะ
มีผลงานที่ดีนะฮะแต่ว่าลูกทีม
ก่อเหตุการณ์แบบนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าไป
นี่ไงคนก็เลยถามว่าสโมสรจะยังเข้าข้างอยู่ไหม
ถ้าเกิดจะยังเข้าข้างนี่แฟนบอลบางส่วนบอกว่า

ยังไงใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยว รอฟังการแถลงจากทีมก่อนนะคะครับครับ